หลายวันแล้วตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วสำหรับข่าวนี้นะคะ ค่ะ

ก่อนเขาเป็น เขาเป็นเขาเป็นแฟนกันไหม?

เป็นเรื่องที่แปลกนะว่าเวลาเข้าไปไหนเขาไปเที่ยวด้วยกันตลอด

สีกันจากเรื่องกวนคานทอง
เหมือนเขาเรียกว่าเป็นอินมากกว่า

เดี๋ยวก่อนตอนเล่นละครกับเราตอนนี้ก็น่าจะยี่สิบสี่ยี่สิบห้าแล้ว เจ็ดแปดปีได้ค่ะ เจ็ดแปด

แต่บางคู่ผมเห็นแบบเป็นสิบกว่าปีก็มี
ทำไมคะอุ้ยอาหลองกับเมียก็ห่างกันตั้งยี่สิบ

ผู้หญิงอายุเยอะกว่าสิ ผู้หญิงอายุเยอะกว่าไง ค่ะ

แต่เขาไม่มากไงอาจจะสามสี่ปีเข้าใจได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เนี่ยค่ะ

ไม่แบบว่าไม่ได้แบบคุยกันแล้วอะไรอย่างนี้

แต่ถามว่าหลายคนก็จับจ้องว่า

เพราะว่าต่างคนแบบว่าไม่ถูกกันแล้วอะไรอย่างนี้

ความเป็นคู่จิ้นเขาทำให้ออกงานด้วยกัน
เพราะว่างานก็ต้องการ ภาพคู่จิ้นนี้เพราะน่ารัก ใช่
คือเหมือนพี่จอยเขาพูดดีนะคะว่า
คู่จิ้นเนี่ยธีรณีเนี่ยเกิดขึ้นได้เพราะว่า

ถ้าวันใดแฟนคลับหมดรักมันก็ต้องจบ

เดียวเป็นไปไม่ได้ที่จะไปคุยกันขนาดนั้นอะไรก็ไม่มีใช่ ก็เลยคิดว่า
หน้าเหมือนเบลล่าเลย คุณคุณเชาเชาก็ส่งไลน์เข้ามาบอกว่า ผมก็ชอบรายการนี้มากครับ อยากให้อยากให้ไปอยู่คุณก๊อฟที่สวนสวนสัตว์ซาฟารี พวกนี้ส่งอะไรมาเราจะไว้ใจไม่ค่อยได้